ลกแล้วก็ต้องพิสูจน์กันนะฮะที่บ้านโป่งราชบุรี จู่ๆมันมีไฟเป็นประกายไฟพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินน่ะ ไม่รู้มันเกิดได้อย่างไรชาวบ้านกลัวมันจะเกิดการระเบิดขึ้นไปดูภาพว่าไฟนี้มันพุ่งมาได้ยังไงฮะ ค่ะ
มันน่าจะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นจากการช็อตของสายไฟ สายไฟอาจจะไปอยู่ใต้ดินแล้วก็จื้อ
จื้อจื้อช็อตขึ้นมาแบบนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับสังเกตที่พื้นมี

อาจจะเกิดไฟช็อตแล้วก็ประชาชนอาจจะเดือดร้อนกันได้ครับ
เป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้
ประกายไฟช็อตจืดพุ่งขึ้นมาแบบนี้น่ากลัวมากนะครับ
นี่ฮะโผล่พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินแบบนี้
อันนี้คือบริเวณแยกป้อมศูนย์กล้วยครับ
เรียบคลองชนรับประทานบ้านโป่งโพธารามครับ
ที่ตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่งครับที่จังหวัดราชบุรี
ผู้สื่อข่าวของเราเห็นภาพนี้แล้วไปตรวจสอบหน่อย
ไปเจอกับคนที่เห็นเหตุการณ์คือคุณสุภกฤษสุขนิยมบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวาน
ตอนนั้นกำลังเตรียมค้าขายข้าวของอยู่เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไง
ตรงนี้แหละไปเห็นเอ๊ะทำไมริมถนนมันมีกลุ่ม
ตอนแรกเป็นกลุ่มควันก่อนพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินนะฮะ
ตอนแรกเออมีคนอาจจะสูบบุหรี่แล้วไปทิ้งก้นบุหรี่หรือเปล่า
มันมีควันขึ้นมานิดหน่อยแต่ก็ไม่นานสักพักเริ่มมีไฟขึ้นมาแล้ว
เป็นประกายไฟจืดจืดขึ้นมาลักษณะคล้ายกับเหมือนมีคนจุดดอกไม้ไฟ
คุณผู้ชมมันพุ่งขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็มีเสียงช็อตตามมาเป็นระยะด้วย
บางครั้งประกายไฟพุ่งสูงขึ้นไปเกือบหนึ่งเมตรก็นี่
แล้วมันก็ยุบลงไปแล้วก็พุ่งขึ้นมาแบบนี้แน่นอนนะฮะ
คนที่อยู่ใกล้เคียงคนที่เห็นก็เริ่มหวัดกลัวเพราะจะเห็นว่ามีคนขี่รถขับรถผ่านเหมือนกัน
จริงก่อนจะเกิดเหตุนี้ก่อนหน้านั้นมันมีฝนตกลงมาเยอะนะฮะ
ที่นี่ถนนก็เปียกแล้วก็มีแอ่งน้ำอยู่ริมถนนซึ่งจุดที่ประกายไฟมันพุ่งขึ้นมาเนี่ย
มันก็กลายเป็นแอ่งน้ำด้วยนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นชาวบ้านกลัวว่ามันจะเกิดไฟฟ้ารั่ว
แล้วมันจะเป็นอันตรายกับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาหรือว่าคนไม่ทราบแล้วเดินไปเหยียบ
ไฟช็อตอาจจะเสียชีวิตได้นะครับนายสุภกฤษพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวบอกต่อว่า
ก่อนหน้านี้จุดนี้มันเคยเกิดประกายไฟมาแล้ว
เพราะมันเคยมีเสาไฟฟ้าส่องสว่างตั้งอยู่แต่ปีที่แล้วมันเกิดอุบัติเหตุ
รถไปชนเสาไฟจนหักก็เลยมีการเอาเสาไฟออก
นั่นหมายความว่าในชิ้นส่วนของสายไฟฟ้ามันยังอยู่ใต้ดิน
แต่ด้านบนเสามันถูกถอดไปแล้วแต่สายไฟยังอยู่ไง
ชาวบ้านเขาอาจจะแบบเฮ้ยไม่ทันไม่ทันสังเกตว่าเฮ้ยตรงนี้มันคือเสาไฟมาก่อนนะฮะ
แล้วประกอบกับมีฝนตกลงมาพอฝนตกมันไปเจอกับสายไฟที่อยู่ใต้ดิน
ซึ่งยังมีกระแสไฟฟ้าอยู่ทำให้ไฟฟ้าช็อตขึ้นมา
แต่นี่มันคือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
ถ้ามีการเอาเสาออกมันควรจะมีการเอาสายไฟออกหรือตัดกระแสไฟจุดนี้
ใช่หรือไม่ฟังเสียงของคุณสุภกิจนะครับ
ขึ้นมาผมคิดว่าใครโยนที่บุรีผมเลยเอากลวยกลวยออกไงจริงๆตัวนี้มันเป็นเสาไฟเก่า แล้วทีนี้มีรถกระบะมาชน เสาเสาไฟตรงนี้มันหัก แล้วทีนี้มีคนเอากลวยนั้นไปครอบไว้ผมก็เลยเอากลวยเนี้ยออกพอน้ำมันขังไง แล้วมันก็มีไฟพุ่งขึ้นมาครับ
เหมือนคนเล่นไฟเย็นนะครับมีควันขึ้นมามีไฟพุ่งขึ้นมาครับ
แต่ทิ้งช่วงประมาณ นาทีหนึ่งมันก็หายไปแล้วก็จะติดอีกเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับ
อันนี้ก็คือที่มาที่ไปล่าสุดตำรวจก็เลยต้องมีการเอาแผงเหล็ก
แล้วก็กลัวยางไปกั้นเอาไว้ก่อนกลัวคนจะไปเหยียบ
เดี๋ยวแจ้งไปแล้วแล้วก็จะมีการเร่งมาซ่อมแซมตัดไฟกันต่อไป
เพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์เป็นประกายไฟและคนไปเหยียบจะเป็นอันตรายต่อไป
รีบดำเนินการช่วงนี้ฝนตกเดี๋ยวเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาด้วยนะครับ